คุณผู้ชมครับมาดูเหตุอื่นกันบ้างนะครับ
เป็นเหตุที่เกิดขึ้นกับสินแสดูดวงห่วงจุ้ยท่านหนึ่ง
ฉายาว่าอาจารย์คีปรากฏว่าถูกพบเป็นศพ

ลูกศิษย์คนสนิทขี่รถจักรยานยนต์ออกตามหาจนพบเป็นศพนะครับ
สภาพถูกตีหัวแล้วก็โยนทิ้งน้ำ

ปมขัดแย้งผู้รับเหมาที่มาสร้างบ้านให้อาจารย์ชี้
หรือสองถูกฆ่าหวังเงินประกันหนึ่งล้านบาท

เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ช่วยกันนำศพของนายวรงทิศชุติชัยปัญญา
หรืออาจารย์คี้อายุ สี่สิบเก้า ปีขึ้นมาจากคูน้ำ
ถนนสายบ้านมอนตำบลดอนแฝกอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ

ลักษณะเหมือนถูกตีด้วยของแข็งจนบวมปูด
ข้อศอกและข้อมือซ้ายมีรอยถลอก
เหมือนกับถูกลากศพมาไว้ตรงนี้

เหมือนถูกลากศพมากับพื้นนะ
และที่ริมบ่อด้านบนพบรองเท้าแตะของผู้ตายตกอยู่

นายนัทพลกตันวรมงคลลูกศิษย์คนสนิท

เปิดเผยว่าอาจารย์คี้เปิดสำนักรับดูดวง

โดยที่ตั้งสำนักอยู่ห่างจากจุดพบศพไม่ถึงร้อยเมตร
ตัวเขาเองคือนายนัทพลเป็นคนที่คอยดูแล
รับใช้ใกล้ชิดเป็นลูกศิษย์คนสนิท

เพื่อจะถามว่าวันนี้อาจารย์จะกินอะไร

ออกตามหาครับมาเจอรองเท้าอาจารย์ตกอยู่ริมบ่อ
จอดรถมองดูกระทั่งพบศพอาจารย์จมอยู่ในน้ำนะครับ
ตำรวจก็สอบปากคำนายนัทพลต่อนะครับ
ก็นายนัทพลก็เล่าให้ฟังเรื่องนี้
อาจารย์คี้อาจจะถูกฆาตกรรมก็ได้นะฮะ
สาเหตุที่นายนัทพลเผยนะ
บอกว่ามาจากการทะเลาะกับผู้รับเหมา
รายหนึ่งอย่างรุนแรงในการสร้างบ้านหลังใหม่

แต่เมื่อสองวันก่อนหน้านี้นะครับผู้รับเหมาชื่อช่างเบิร์ต

บอกว่าจะเอาไปจ่ายค่าจ้างให้กับลูกน้อง
แต่อาจารย์คี้ไม่ให้เพราะอาจารย์คี้บอกว่าไงรู้ไหม

จากนั้นก็มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
และผู้รับเหมาที่ชื่อช่างเบิร์ตก็ออกจากบ้านไป
แล้วก็เรียกให้ลูกน้องกลับมาเก็บเครื่องมือเครื่องไม้
ในการก่อสร้างออกไปทั้งหมดคือไม่ทำต่อแล้ว
อาจารย์คี้ก็ได้โทรไปตามก็ติดต่อไม่ได้
กระทั่งนะครับมาพบว่าอาจารย์ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตครั้งนี้
ตำรวจเองได้ติดตามนายสำรานเกรดแก้วหรือว่าช่างเบิร์ต
มาสอบปากคำช่างเบิร์ตยังให้การปฏิเสธ
รับเพียงว่าช่วงก่อนเกิดเหตุนั้นได้ออกไปกับผู้ตายจริง
แต่ไม่ได้ฆ่าไม่ได้ฆ่าอาจารย์ชี้
ตำรวจตอนนี้ตั้งประเด็นสงสัยว่าสองปมครับ
คือหนึ่งความขัดแย้งกับช่างเบิร์ตช่างรับเหมาก่อสร้าง
หรือสองถูกฆ่าเพื่อเผื่อมีใครจะได้รับผลประโยชน์
กี่ยวกับเงินประกัน หนึ่ง ล้านบาท
โดยได้สอบปากคำนายนัทพลลูกศิษย์คนสนิทอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่าเป็นคนพบศพคนแรกแล้วก็อยู่บ้านเดียวกันกับอาจารย์คี้
อกจากนี้จากการตรวจสอบยังพบว่าอาจารย์คี้เนี่ย
มีพฤติกรรมเป็นชายรักชายไม่มีลูกแล้วก็ไม่มีภรรยา
ซึ่งในกรมธรรม์ประกันชีวิตตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ
ว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์ครับ